ตลอดตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชมไปเช็คราคาสินค้ากันเลยค่ะไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันนะคะวันนี้หมูเนื้อแดงอยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะสะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมและก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหกบาทต่อฟองจ้ามาดูราคาของเห็ดกันหน่อยนะคะเห็ดฟางวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าหกสิบบาทต่อกิโล
กรัม เห็ดหูหนูก็ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ส่วนเห็ดเข็มทองวันนี้อยู่ที่ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ ราคาของเห็ดอาจจะมีปรับขึ้นและปรับลงบ้างในบางช่วงนะคุณผู้ชมแต่